คนจีนนะเขาไปสมัครทำงานเป็นกุ๊กที่ร้านที่กัมพูชา
แล้วโดนเอาแบบเครื่องช็อตไฟฟ้าจี้โดนขังไม่ให้ออกมา
แล้วเขาจะพาตัวจากกัมพูชาเนี่ยไปพม่าต้องผ่านประเทศไทยนะ
จังหวะที่นั่งรถผ่านอยู่ประเทศไทยเขาโดดลงมาจากรถแล้วขอความช่วยเหลือ

เจ้าหน้าที่เห็นก็ไปช่วยเหลือนะชื่อว่าในหลิวอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวมณฑลหูหนานของจีนเนี่ยเขานำตัวมาที่สภ.ลำลูกกา
อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องนี้นี่คือมันเกี่ยวข้องกับหลายประเทศไปหมดเลยนะ
คือเขากระโดดลงจากรถตรงด่านเก็บเงินธัญบุรีค่ะ
ออกตรงถนนมอเตอร์เวย์ในพื้นที่ปฐุมธานีค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะตอนที่มาถึงที่โรงพักเนี่ย
โอ้โหหลิวดูถกกางเกงว้า

นี่คือโดนอะไรเนี่ยเขาบอกว่าโดนทำร้าย
ตามเนื้อตามตัวเนี่ยโอ๊ยเล่าให้ฟังผ่านล่ามนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ผมมาไปสมัครงาน
สมัครงานออนไลน์นะแล้วก็จะไปเป็นกุ๊กอยู่ที่ร้านอาหารที่กัมพูชา
ฝั่งที่กัมพูชาเขาบอกว่าให้ผมนั่งเครื่องบินมา
ผมก็ไปช่วงปีที่แล้วพอไปถึงนะไม่ได้เป็นกุ๊กหรอก
แต่เป็นแก๊งแก๊งอะไรอะคอลเซนเตอร์ไง
โดนให้ไปเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
แล้วก็โทรหลอกคนอื่นให้โอนเงินเข้ามา
โดนขังด้วยไปไหนก็ไม่ได้
ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตช็อตตามร่างกาย

เมื่อกี้นี้ถกให้ดูตรงต้นขาแล้วใช่ไหม

ตามแขนตามข้อมือก็เป็นรอยแผลเหมือนกัน

จะพาในหลิวข้ามไปยังอีกประเทศหนึ่ง

มีคนขับรถนะขับรถเก๋งมารับ

จังหวะนั้นแหละที่ในหลิวตัดสินใจ
ใช้จังหวะตอนที่รถกำลังจะขับผ่านด่าน

ทีนี้ตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะ

รถคันที่เอามาเนี่ยที่วงอยู่เนี่ยนะคะ
ขับผ่านมาตรงด่านตรงนี้

แล้วก็มีในหลิวผู้เสียหายนั่งอยู่ในรถ
และมีผู้ก่อเหตุอีกคนนึงนั่งอยู่เบาะหลัง
แปลว่าในรถคันนี้อยู่สามคน

คุณผู้ชมเราทำผังที่นั่งในรถให้ด้วยนะ

คนขับรถเนี่ยชื่อว่านายกิติศักดิ์อายุสี่สิบปี
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอสารออกหมายจับ
แล้วก็ตามไปจับตัวนายกิติศักดิ์ได้ที่ห้องเช่า
แถวตลาดบขศอรันนะคะ

กิติศักดิ์เนี่ยเขาบอกว่าผมได้รับการว่าจ้างให้ขับรถพาในหลิวคนจีน
คนนี้ไปส่งที่ตลาดแถวปฐุม

แล้วพอมาถึงด่านปรากฏว่าชายชาวจีนคนนี้
จู่เขาฮึดฮัดเขาสู้

ส่วนทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูทร

ท่านบอกนะคะบอกว่าข่าวที่บอกในหลิว
อยู่บนรถแล้วก็โดนคนร้าย

ตอนที่ยังไม่ได้เข้ามาไทย
แล้วตอนที่เข้ามาที่ไทยเนี่ยผู้ก่อเหตุใช้มีดจี้
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ปืน แล้วล็อกมือมัดมือพันธนาการด้วย cable tie อะค่ะอืม
เบื้องต้นเนี่ยนะ ทางฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็โดนดำเนินคดีข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นร่วมกันกักขังหน่วงเหนียว
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่บอกว่านั่งอยู่ข้างหลังแล้วหนีไปได้เนี่ย
คงจะเป็นคนไทยแหละน่าจะได้ตัวเร็วนี้
เดี๋ยวเรื่องนี้เราต้องตามดูกันต่อนะคะโอ้ในหลิวคนนี้คนจีนนะ
จะไปทำงานแล้วโดนหลอกแล้วมาเกิดเหตุการณ์เนี่ยจะหนีมาขอความช่วยเหลือที่บ้านเราเมืองไทยเนี่ยค่ะ